ที่จังหวัดชุมพรค่ะมีผู้ชายคนนึงถูกยิงเสียชีวิตนะคะ

จากการตรวจสอบเบื้องต้นเป็นลักษณะของการเจาะยิงในระยะประชิดเลยค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะคะตัวผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว

บอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเองไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
กับภรรยาของผู้เสียชีวิตอันนี้เป็นปมต้นเรื่อง
นำมาซึ่งการก่อเหตุนี้นะคะ
นี่คือลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะคะร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
เมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่มค่ะ
ริมถนนสายวัดธรรมถาวรปากตะโก
เป็นถนนริมทางรถไฟสายใต้อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะคะ
พบศพนายสมชายอายุสี่สิบแปดปี
เป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหลังสวน
สภาพศพนอนหงายถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
หน้าอกด้านซ้ายกระสุนเจาะเข้าที่หัวใจ
คือเป็นรูใหญ่เลยอะค่ะแล้วก็มีเขม่าวดินปืนติดอยู่ที่ปากแผล
คาดว่าเป็นการเจาะยิงในลักษณะแบบประชิดตัวเลยนะคะ
ท้ายรถมีอุปกรณ์ของระบบไฟฟ้าอยู่เต็มเลยค่ะ
ตำรวจสพทุ่งตะโกเบื้องต้นตั้งเอาไว้สามเรื่อง
ว่าอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งธุรกิจรับเหมา
ปัญหาส่วนตัวหรือเรื่องชู้สาว
เนื่องจากว่านายสมชายผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เหมือนกับระแคะระคายว่าภรรยาไปมีความสัมพันธ์
ใกล้ชิดสนิทสนมกับชายอื่นซึ่งก็คาดว่าเป็นคนก่อเหตุนี้
แล้วก็ที่ผ่านมามีเรื่องระหองระแหงกันมาตลอด
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะนายสมชายวัยสี่สิบแปดปี
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะนายสมชายขับรถกระบะมาจากที่ทำงาน
ก็คือกำลังกลับบ้านระหว่างทางเห็นภรรยา
ขับรถกระบะมาในเส้นทางเดียวกันพอดีก็เลยขับตาม
สังเกตว่ามีรถกระบะอีกคันที่ขับตามรถของภรรยามาด้วย ครับ
พอถึงบ้านภรรยาก็เลี้ยวเข้าไป
แต่นายสมชายขับรถตามรถอีกคันหนึ่ง
แล้วก็ไปปาดหน้าแล้วเรียกให้ลงมาเคลียร์กัน
นายสมชายตัวใหญ่นะคะ
ตัวผู้ชายอีกคนที่เป็นผู้ก่อเหตุตัวเล็กกว่า
ตัวคนก่อเหตุเห็นท่าไม่ดีคงสู้ไม่ได้

คือยิงเขาที่หน้าอกจนนายสมชายล้มลง
แล้วผู้ก่อเหตุก็หนีออกมาจากพื้นที่
นางอุสาภรรยาของผู้ตายบอกว่า
กับสามีก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกัน
ภรรยาบอกว่าก็ไม่รู้ว่าสามีมีปัญหาอะไรกับใคร
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตยืนยันว่าไม่รู้จริงว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
สามีไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใคร
แต่ว่าคนแรกที่ตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำนะคะ

เป็นเพื่อนชายคนสนิทของภรรยาผู้เสียชีวิต

มาสอบปากคำเก็บเขม่าวดินปืนที่ร่างกายเสื้อผ้า
และขออายัดอาวุธปืนลูกซองก่อนปล่อยตัวไป

เมื่อวานหลังจากเกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณสักรับแจ้งตอนประมาณสักยี่สิบนาฬิกา
ก็ได้เรียกผู้ต้องสงสัยมา ตรวจขม่าวดินปืน
เรียกภรรยาภรรยาของผู้ตาย มาสอบปากคำเบื้องต้น
เชื่อได้ว่าอาจจะเป็นคนร้าย
วันนี้คุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าว

นายอดุลเนี่ยเป็นน้าชายของผู้เสียชีวิต

ใช้ทางมะพร้าวจุดไฟเผาให้ไหม้จนหมด
นายอดุลบอกว่าตามความเชื่อของคนที่นี่

บอกกล่าวยาดว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
คือเหมือนกับว่าให้ไปไกลเหมือนกับควันนะคะ
แล้วก็ให้ไวเหมือนกับไฟที่มอดไหม้
นายอดุลบอกว่ารู้สึกสลดใจจริงที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับนายสมชาย
นายสมชายเป็นคนดีขยันทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัว
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายมาลงโทษให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
ปกตินิสัยนี่เขาจะเป็นคนดีนะไม่ไม่ไม่เคยมีอะไร
เขาทำแต่งานอย่างเดียว ทำเป็นลูกจ้างไฟฟ้า
คติที่คือสัมผัสมาตั้งแต่ตั้งแต่ว่าตั้งแต่ เด็กๆมาเลยคือไม่มีอะไร
ส่วนที่ที่พบเห็นนะแต่ว่า เราก็ไม่ได้เจาะไปข้างในว่า
มีอะไรส่วนตัวแต่ว่าปกติที่เคยไปงานไปการอะไรเนี่ย

ส่วนที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะก็มีพิธีรดน้ำศพ
ครอบครัวญาติญาติเพื่อนก็มาร่วมงาน
จะมีการตั้งสวดพระอภิษฐรรม ห้า คืน ฌาปนกิจ สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยได้ตัวคนร้ายแล้วนะคะ
แล้วคนร้ายก็คือคนเดียวกันกับที่ตำรวจบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกคนเดียวอะค่ะ
เพราะว่าคือตอนแรกเนี่ยนะคะตำรวจสพทุ่งตะโกบอกว่าก็รวบรวมหลักฐาน
เตรียมที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับ
แต่สุดท้ายตัวคนร้ายมามอบตัวเอง
ช่วงเย็นวันนี้ในไข่จริงด้วย
นายสันติคำนวณหรือในไข่อายุห้าสิบสองปีนะคะ
เขาบอกว่าในไข่อ้างแบบนี้นะคะในไข่ผู้ก่อเหตุอ้างว่า
ตัวเองเนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับนางอุสา
ภรรยาของนายสมชายผู้เสียชีวิตนี่ค่ะเขาอ้างแบบนี้
สาเหตุที่ยิงนายสมชายตายก็เพราะว่า ตัวในไข่เนี่ย
กำลังขับรถจะกลับบ้าน ไปถึงจุดเกิดเหตุ
นายสมชายผู้ตายขับรถยนต์กระบะมาปาดหน้า
แล้วบอกให้ในไข่ลงมาคุยลงมาเคลียร์กัน
ปัญหาที่ในไข่ไปแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภรรยาของนายสมชาย
ในไข่อ้างว่านายสมชายมีท่าทีที่โมโหมาก ครับ
แล้วนายสมชายตัวใหญ่ตัวเองตัวเล็กก็กลัวนายสมชาย
ในไข่บอกตัวเองก็เลยชักปืนลูกซองขึ้นมา
จ่อยิงนายสมชายจนนายสมชายเสียชีวิต
แล้วในไข่ก็หนีไปอันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะคะ
ครับสุดท้ายก็ต้องนำตัวในไข่ไปสอบปากคำเพิ่ม
ก็ต้องเค้นรายละเอียดทั้งหมดนะคะตามคำรับสารภาพที่ให้มาในเบื้องต้น
หลังจากนั้นก็ต้องรวบรวมหลักฐานเพิ่มนำตัวในไข่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
และข้อหาเกี่ยวกับการพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ ครับ